เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่มีการโพสต์ลงโลกโซเชียล
ทางด้านฝั่งสามีเขาก็ต้องการร้องขอความเป็นธรรม
เพราะว่าภรรยาตั้งคันคือท้องแก่ใกล้คลอดแล้วได้ลูกสาวด้วย
แต่ทีนี้ตอนที่เอาภรรยาไปตรวจคันที่ฝากไว้กับที่คลินิก
หมอมีการวินิจฉัยโรคผิดพลาด
แล้วก็ท้ายที่สุดทำให้ภรรยาเสียชีวิต

เรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมไปดูกันในโพสต์ในโลกโซเชียล
คนโพสต์เนี่ยคือนายธนเกียรติเปรุนาวินอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ซึ่งเขาก็ได้เล่าเหตุการณ์รวมถึงโพสต์ข้อความ
เล่าว่าภรรยาของเขาเนี่ยนะคะก็คือนางกัญญานัทอายุ สามสิบ ปีเนี่ย
ไปฝากคันกับแพทย์หญิงสูตินารีเวศที่คลินิกที่ชนบุรี
ช่วงแรกตอนที่ไปตรวจก็ตรวจตามปกติค่ะ สองถึงห้า เดือนแรก
คุณหมอก็บอกก็ดูนะหมอก็บอกว่าเนี่ยแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูก
ปลอดภัยดีน้ำหนักก็ตามเกณฑ์
แล้วก็รู้ว่าได้ลูกสาวแต่ทีนี้ค่ะเหตุการณ์เนี่ยมันมาเกิดขึ้น
เพราะว่าตอนอายุคันประมาณสัก สามสิบสี่ สัปดาห์

เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะคลอดคืออายุคันอยู่ระหว่าง สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสอง สัปดาห์

แต่ว่าอย่างหนึ่งที่นายธนเกียรติสังเกตภรรยาของตัวเอง
ว่ามีอาการแปลกไปเพราะว่าภรรยาเนี่ยมีอาการขาบวม
หายใจติดขัดเหนื่อยง่ายทีนี้สามีก็ไม่สบายใจ
พาไปหาคุณหมอคนเดิมไปตรวจหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะมีอาการที่ขาบวมเนี่ยค่ะคนรู้จักเขาก็บอกว่า
ต้องไปตรวจนะมีอาการคันเป็นพิษหรือเปล่า
ทีนี้พอไปตรวจเสร็จคุณหมอก็ตรวจปกติ
แล้วหมอบอกว่าไม่มีความผิดปกติอะไร
แม่และเด็กปลอดภัยดีแข็งแรงดีน้ำหนักก็เป็นไปตามเกณฑ์
ไอ้ขาบวมนี้ก็เป็นอาการปกติของคนตั้งคัน
ทนไว้นะเดี๋ยวก็จะโอเคขึ้นเอง
ทีนี้ทั้งภรรยาแล้วก็สามีก็เลยรู้สึกสบายใจขึ้น
แต่หลังจากนั้นไม่กี่วันค่ะอาการของภรรยาเนี่ยหนักขึ้น
เพราะว่าภรรยามีอาการรุนแรงคือเหนื่อยหายใจแรง
ปากเขียวเท้าบวมหายใจติดขัด
เห็นอาการไม่ดีแบบนั้นก็เลยรีบนำตัวภรรยา

สิ่งแรกเลยที่หมอฉุกเฉินของโรงพยาบาลชนบุรีแจ้งนะ

บอกว่าแม่แล้วก็ลูกสาวในท้องมีโอกาสเสียชีวิตทั้งคู่นะ
หลังจากนั้นค่ะเขาก็บอกว่าภรรยาของเขาเริ่มไม่หายใจแล้ว
ส่งผลต่อลูกสาวที่อยู่ในคันอาจจะขาดหายใจอาจจะขาดอากาศหายใจไปด้วย
แล้วก็รีบนำตัวภรรยาเข้ารับการผ่าตัด
เพื่อนำตัวลูกสาวออกมา
ปรากฏว่าภรรยาเสียชีวิตนะคะ

หมอบอกแบบนี้ว่าอาการเป็นตายเท่ากัน
แล้วตอนนี้เนี่ยค่ะ ทางครอบครัวก็ได้นำศพของผู้ตาย
ก็คือนางกัญญนัทไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดนาเขื่อนที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
แล้วก็เตรียมที่จะฟ้องร้องดำเนินคดี
แพทย์หญิงสูตินารีเวศที่คลินิกเนี่ยนะคะ
เพราะว่าวินิจฉัยโรคผิดพลาด
จนทำให้เกิดความสูญเสียครั้งใหญ่แบบนี้
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวรอให้เสร็จจากงานศพก่อน

ฟ้องร้องเอาผิดกับทางแพทยศภาด้วย
แล้วก็ตอนนี้สามีก็ยังอยู่ในอาการโศกเศร้า

แล้วก็ลูกสาวเนี่ยไม่รู้ว่าอาการจะเป็นยังไงเลยนะคะ ครับ